สวัสดีครับหลังจากที่ค่ำคืนเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
ได้มีปรากฏการณ์พระจันทร์สีเลือดที่มาพร้อมกับซุปเปอร์มูล
ให้คนไทยบางจุดบางพื้นที่ได้ชมกันครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้หลายพื้นที่เริ่มมีอากาศเย็นตามมา
เหมือนครั้งปรากฏการณ์ที่มาเยือนเมืองไทยในเดือนธันวาคมต้น
มกราคมก็คือซุปเปอร์ฟูลมูลนะครับความเย็นก็ตามหลังมาติดติด
นี่แหละครับถือว่าเป็นหนึ่งสัญญาณที่หลังจากนี้เป็นต้นไป
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวก็จะเริ่มมีอากาศเย็นลง
ตามต่อด้วยในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
และคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปความหนาวเย็นที่จะมาเยือนเมืองไทยของเรา
จะอยู่คู่กับเมืองไทยของเราค่อนข้างนานกว่าช่วงครั้งก่อนหน้านี้
ถึงสองเท่าเลยทีเดียวนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับ
ล่าสุดตอนนี้กลุ่มฝนที่มีการก่อตัวในบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย
วันนี้อาจจะมีตกอยู่บ้างบางจุดบางพื้นที่นะครับ
ก็เป็นผลพวงมาจากกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
หรือว่ามรสุมฤดูหนาวที่จะแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
หอบฝนจากบริเวณตอนกลางลงสู่บริเวณทางตอนล่างครับ
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
บริเวณความกดอากาศสูงครับจะแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็แรงติดต่อกันสองระลอกเลยทีเดียวนะครับ
ระลอกแรกก็คือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สาม วันที่สามกุมภาพันธ์นะครับ
แล้วก็มาอีกหนึ่งระลอกก็คือหลังจากวันที่สามต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เก้าเลยทีเดียวนะครับ
นั่นก็หมายความว่าเราจะมีโอกาสได้สัมผัสความหนาวเย็นขั้นต่ำเนี่ยนะครับ

พื้นที่สีน้ำเงินครับคือบริเวณที่ความหนาวเย็นจะแผ่มาถึงเมืองไทยของเรา
คุณผู้ชมดูดีนะครับจุดไหนที่มีสีฟ้าน้ำเงินปกคลุมอยู่ก็คือบริเวณที่จะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น
เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับความหนาวเย็นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับตั้งแต่วันนี้เนี่ยนะครับไปจนถึงวันที่หกนะครับอากาศจะเย็นลงถึงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบองศาครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบเก้าองศายอดดอยครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งองศาเซลเซียสภาคตะวันออกเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่หกครับ
อุณหภูมิก็จะเย็นลงอีกประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาครับสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
บนยอดภูก็อยู่ที่ประมาณ สี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางครับตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปนะครับอุณหภูมิก็จะเย็น สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกครับ มีโอกาสเกิดฝนบางจุดบางพื้นที่ในระยะนี้นะครับ ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
แล้วก็ตั้งแต่วันที่ สอง ไปจนถึงวันที่ หก ครับ อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้า ครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
คลื่นอาจจะสูง สองถึงสาม เมตร แล้วก็มีโอกาสสูงมากกว่า สาม เมตร ในจุดที่มีฝนฟ้าคะนอง
ฝั่งอันดามันครับโอกาสเกิดฝนร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สามนะครับ
แล้วก็สี่ถึงหกเนี่ยนะครับโอกาสเกิดฝนลดลงนะครับอยู่เหลือแค่ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่เท่านั้น
ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับจุดที่มีฝนอาจจะสูงมากกว่า สอง เมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับโอกาสการเกิดฝนวันนี้ยังมีอยู่นะครับ
อุณหภูมิก็จะเย็นลงอย่างต่อเนื่องวันที่สองถึงวันที่หกเนี่ยนะครับอากาศจะเย็นลงอีกประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส
ต่ำสุดที่คนกรุงเทพจะได้เจอกันก็คือประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียตนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ถึงวันที่ หก เท่านั้น แล้วก็จากการคาดการณ์จากระบบพยากรณ์อากาศหลายพื้นหลายโมเดลเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าเราจะมีโอกาสได้หนาวยาวไปจนถึงวันที่เก้าเลยทีเดียวนะครับ
ก็ลุ้นกันแล้วกันนะครับช่วงนี้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องใครจะใช้ชีวิตเดินทางท่องเที่ยวก็ติดตามประกาศเตือนภัยรวมถึงพยากรณ์อากาศด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ